ในประเทศไทยเรามีการปลูกดอกดาวเรืองสองประเภทครับคือแบบประดับกับแบบตัดดอก
ตอนนี้นอกจากแบบประดับราคาจะเพิ่มสูงขึ้นแบบตัดดอกราคาก็เพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย
ทำให้ชาวสวนเขามีแนวคิดว่าจะลองเสี่ยงปลูกดอกดาวเรืองนอกฤดูกาลดูครับ
เพื่อให้เพียงพอนะครับในความต้องการต้องการจะใช้ช่วงเดือนตุลาคมนี้เพราะว่าเป็นช่วงของพระราชพิธีด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
ดาวเรืองตัดดอกบนพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่ปลูกที่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา
กำลังบานสะพรั่งเต็มพื้นที่ชาวสวนเร่งตัดดอกเพื่อส่งไปยังปากคลองตลาด
ชาวสวนบอกว่าช่วงนี้ราคาดาวเรืองตัดดอกแพงขึ้นมากกว่าปกติ เดิมจะแพงที่สุดในช่วงเดือนพฤษภาคม
แต่มาปีนี้กลับเป็นเดือนมิถุนายนที่มีราคาสูงมากที่สุด
ราคาดาวเรืองตัดดอกขนาดจัมโบจากเดิม ห้าสิบ สตางค์เพิ่มเป็น หนึ่ง บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อดอก
ขนาดกลางจากเดิม ยี่สิบ สตางค์ก็เพิ่มเป็น แปดสิบ สตางค์ต่อดอก
และขนาดเล็กจากที่เคยขายได้ สิบ สตางค์ก็เพิ่มเป็น สามสิบห้า สตางค์ต่อดอกเลยค่ะ
คือช่วงนี้มันเป็นฝนก็อาจจะ ปริมาณดอกอาจจะลดลงสินค้าเข้าตลาดน้อยลง
คือ มัน ทำยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝนตกแล้วดาวเรืองก็จะให้ผลผลิตน้อยลง
ตามปกติในปฏิทินการผลิตช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนมิถุนายน
ชาวสวนจะพักการปลูกดาวเรืองเนื่องจากเป็นฤดูฝนมีแมลงมาก
แต่ปีนี้ชาวสวนบอกว่าราคาที่จูงใจอาจทดลองเสี่ยงปลูกอีกครั้ง
ปีนี้นะคะเป็นปีแรกค่ะที่ชาวสวนนะคะตัดสินใจว่าจะปลูกดาวเรืองในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ
เพื่อที่จะไปตัดดอกในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เพราะว่าประเมินแล้วค่ะว่าความต้องการใช้นั้นจะมีอีกสูงมาก
ค่ะ พร้อมกับคาดการณ์ว่าราคาของดอกดาวเรืองนะคะ จะปรับเพิ่มขึ้นเป็นดอกละ สองถึงสาม บาทต่อดอกเลยค่ะ
ราคาที่จูงใจทำให้ชาวสวนเริ่มสั่งเมล็ดพันธุ์ล่วงหน้าเพื่อใช้ปลูกในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้
โดยยืนยันว่าจะเน้นปลูกแบบตัดดอกมากกว่าลงถุงเพื่อประดับ เพราะมีความถนัดมากกว่า
คิดว่าจะไม่ทำไม่ทำหมายถึงว่าไม่ทำมากเพื่อที่
คือถ้าทำมากเนี่ยเราจะดูแลไม่ทั่วถึง
จากที่เคยทำนะคะเพราะว่าถ้าทำเยอะมากเนี่ย
การ การดูแลเรื่องใช้คนงานเรื่องอะไรอย่างนี้มันมันมันค่อนข้างเยอะ
ถ้าเราทำพอที่เราจะดูแลไหว
คือไม่เยอะมากไม่ถึงเจ็ดหมื่นแปดหมื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะอาจจะเพาะสักประมาณ เพาะตัดเนี่ยอาจจะสักประมาณ สี่หมื่น ต้น
อะไรอย่างนี้ค่ะเราก็จะดูแลได้ทั่วถึงกว่าเดิม
ชาวสวนวางแผนไว้ว่าการปลูกดาวเรืองรอบนี้
จะลดพื้นที่ลงจาก ยี่สิบ ไร่เหลือเพียง ห้า ไร่
เพื่อให้สามารถควบคุมโรคและแมลงได้อย่างทั่วถึง
ขณะเดียวกันก็จะแบ่งเมล็ดพันธุ์ประมาณ หนึ่งหมื่น ต้น
สำหรับปลูกลงถุงเป็นไม้ประดับ
เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนได้นำไปประดับบ้านเรือน
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
และตั้งใจว่าจะเป็นส่วนหนึ่งให้ทุกบ้าน
มีดาวเรืองที่บานพร้อมกันทั่วประเทศในเดือนตุลาคมนี้